เกี่ยวกับเรื่องของเงินรางวัลจากการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งหกล้านบาท
มันเป็นพาดหัวออกมาแบบนี้บอกว่า
นายจ้างชาวไทยโกงลูกจ้างชาวเมียนมา
ลูกจ้างชาวเมียนมาฝากนายจ้างซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วมันถูกรางวัลที่หนึ่งมาปรากฏว่านายจ้างเอาไปขึ้นเงิน
แล้วเอาเงินไปหมดเลยหกล้านบาท
อันนี้คือข่าวที่เขาเป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะ
ค่อยฟังนะคุณอย่าเพิ่งไปด่านายจ้าง
ฟังให้จบก่อนบอกไม่ทันแล้วแหละอย่าเพิ่งไปด่านายจ้าง
จ้างปวดหัวเลยตอนนี้คือโดนรุมแบบเยอะมาก
นายจ้างโดนเละแล้วแต่เล่าที่มาที่ไปก่อน
เพราะว่าเพจดังเพจหนึ่งเขามีการแชร์เรื่องราวนี้นะครับ
บอกว่าเป็นเรื่องราวของนายจ้างชาวไทยกับลูกจ้างชาวเมียนมา
ลูกจ้างชาวเมียนมาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทและฝากนายจ้างไปขึ้นเงิน
ด้วยความไว้ใจแต่สุดท้ายกลับถูกนายจ้างอมเงิน
อมจนแก้มป่องเลยไม่แบ่งเงินสักบาทให้กับลูกจ้างทั้ง
ทั้งที่ลูกจ้างซึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมาเนี่ย
เป็นคนซื้อสลากเรื่องนี้ฟังให้ดีนะฮะ
โดยทางลูกจ้างอ้างว่าวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ได้ฝากนายจ้างซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสามใบ
คืออยากได้เลขท้ายสองตัวแบบนี้

แปดสามสักหนึ่งใบเป็นสองใบแล้วนะนะครับแล้วก็อยากได้เลขท้ายสามตัว
คือแปดศูนย์สามอีกหนึ่งใบเป็นสามใบ
และเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินให้นะครับ
ฝากนายจ้างก่อนนะครับนายครับ
ฝากซื้อสามใบครับสามร้อยบาทใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้สามร้อยบาทนะฮะ

คือหมายเลข แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด หนึ่งใบ
นี่คือรางวัลที่หนึ่งนะคุณใบที่สองคือห้า ห้า หก แปด แปด สามนี่นะฮะ

ครบถ้วนนะลูกจ้างนะซื้อให้เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปให้เรียบร้อยแล้ว
ตามที่ลูกจ้างต้องการเลยเลขทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็ วันเดียวกัน นางบ๊วยก็จ่ายเงินให้นางนายจ้างไปสามร้อยบาท
บ๊วยนี่คือหนึ่งในสองลูกจ้างแรงงานชาวเมียนมา
เพราะเขาซื้อกันสองคนคือตัวผู้ชายกับผู้หญิง
บ๊วยก็เอาเงินมาจ่ายให้สามร้อยบาทแต่ก็ไม่ได้รับสลากมา
ทีนี้ครับพอถึงวันที่หนึ่งมีนาคมปุ๊บเลย
ก็มาตรวจสลากินแบ่งรัฐบาลดู
บอกว่าเลขที่ซื้อไปที่ฝากนายจ้างซื้อ

โอ้โห หกล้านบาท
ลูกจ้างชาวเมียนมาก็เลยทวงถามนายจ้าง
บอกว่านายจ้างสลากที่ถ่ายรูปมาให้นะ
มันถูกรางวัลที่หนึ่งสลากใบจริงอยู่ที่ไหนครับท่าน

นางบ๊วยเนี่ย ก็ได้รับคำตอบมา
บอกว่าได้รับคำตอบจากนายจ้างนะ
นายจ้างบอกว่าขายสลากใบนี้ให้คนอื่นไปแล้ว

นางม้วยเลยบอกว่าอ้าวนายจ้างตุกติกนี่นะ
ตุกติกนี่ไปขึ้นเงินเองหรือเปล่าอมเงินไว้เองหรือเปล่า
ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย

อ้าวทีนี้ครับผมมันก็ต้องมีการ
สืบข้อมูลต่อ ข้อมูลต่อไปคุณผู้ชมฟังให้ดีๆนะครับ ค่ะ
คือคนที่ฝากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นลูกจ้างชาวเมียนมา
มีสองคนคือนายต้นกับนางบ๊วยเขาเป็นคนสนิทกันนะครับ
นายต้นเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากรู้ว่าถูกรางวัลที่๑
ปรากฏว่านายจ้างได้ใช้ชื่อตัวเองไปขึ้นเงิน
แล้วก็มีการเจรจากัน
สุดท้ายนายจ้างขอเงินไปสองล้านห้าแสนบาท
แล้วก็แบ่งให้ลูกจ้างสามล้านห้าแสนบาท
ลูกจ้างเอาไหมก็ต้องเอาสิคุณ
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยดีกว่ามือเปล่า

ทีนี้ครับก็เลยมีการไปแบ่งเงินกัน
ที่สพเมืองนครปฐมเมื่อวันที่สี่มีนาคมนะครับ
โดยส่วนแบ่งเป็นดังนี้ครับ
นางบ๊วยแรงงานเมียนมา ก็ได้ไปเนี่ยแหละฮะ สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาท
เพราะมันถูกหักภาษีไว้ สามหมื่น บาทนะก็แน่นอน
การถูกสลากมันก็โดนหักภาษีปกติ

รับเน็ตๆไปสองล้านห้าเพราะนายแจ้งไม่ยอมให้หักภาษี อ้าวฟังให้ดีนะ ฟังมาถึงขั้นนี้ฟังให้ดีนะ ค่ะ ดิฉันรออยู่คุณสุดสกุล ในต้นยังไงต่อคะ นาย
เนี่ยซึ่งต่อสู้มาพร้อมกับนางบ๊วยเนี่ย ก็บอกว่าก็ต้องยอมรับอะได้เงินมาเท่านี้ก็ยังดีสามล้านห้าก็ยังดีหักภาษีไป สามหมื่น ก็ยังดี
นะครับเนื่องจากสลากจริงเนี่ยมันอยู่ที่นาย
จ้างนะครับแถมนายจ้างเอาไปขึ้นเงินแล้วด้วยซ้ำก็เลยต้องจำยอมเพื่อให้มันจบเรื่องไปได้เงินมาสามล้านห้า
นะครับจากนั้นนะฮะก็มีความประสงค์อยาก

ทั้งสองคนบอกมันเป็นเงินคนละส่วนกันนี่นะ
ค่าจ้างกับเงินถูกรางวัลไม่เกี่ยวกัน

ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้คุณผู้ชมฟัง
มันคือคำกล่าวอ้างของลูกจ้าง

นายต้นนางบ๊วยเล่าให้ฟังแบบนี้

เรื่องนี้มันเป็นข่าวเป็นคราวโด่งดังในโลกโซเชียล
โดยผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปหาข้อเท็จจริงจากตัวนายจ้าง
ซึ่งนายจ้างมีธุรกิจทำโรงหล่อพระ
เราพยายามที่จะไปที่บ้าน
แล้วก็ไปเหมือนตะโกนเรียกนะ
มีใครอยู่บ้านไหมครับมีใครอยู่บ้านไหมครับ
บ้านลักษณะเหมือนเปิดอยู่นะแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
ต่อมาพี่ชายของนายจ้างได้แจ้งกับผู้สิทธิ์ข่าว
ว่าตอนนี้ครอบครัวเครียดกับข่าวนี้

มีกระแสโจมตีฝ่ายนายจ้างอยู่เพียงฝ่ายเดียว

คนไปเปิดวาร์ฟแล้วก็ไปถล่มไปด่าเลย

ทางทนายฝั่งนายจ้างทางตัวนายจ้าง
ต้องออกมาชี้แจงความเป็นจริง

เพราะว่าทีมข่าวของเราไปที่บ้านไม่เจอเขาใช่ไหม

พี่ชายก็บอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวอยากจะชี้แจงเหมือนกัน

ทางฝั่งของตัวนายจ้างและทนายความ
แถลงชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลย

เหตุการณ์นี้ลูกจ้างชาวเมียนมาอยากซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลจริง
ทีนี้นายจ้างก็เลยติดต่อไปยังญาติของนายจ้างนะครับ

คือเขาซื้อกันแบบง่ายไม่ได้ไปที่แผง
คือถ่ายรูปแล้วก็มีการส่งข้อความส่งไลน์ให้ดู
ถ่ายรูปที่แผงมาให้ดูหน่อยสิ
เลขที่ลูกจ้างอยากได้
ก็จองจองจองจอง จองสามใบที่ลูกจ้างอยากได้จริง ค่ะ
นายจ้างเขาก็ใจดีนะจองให้ ค่ะ
แต่นายจ้างยอมรับว่ายังไม่ได้จ่ายเงิน
ให้กับแม่ค้าที่แผงสามร้อยบาท
แม้ว่าตัวลูกจ้างชาวเมียนมาจะโอนเงินมาให้แล้วก็ตาม
แต่นายจ้างเนี่ยคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ

งานเยอะด้วยแล้วก็ชะล่าใจด้วย
ไม่ได้โอนเงินไปให้ที่แผงสามร้อยบาท

มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เวลาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่านายจ้างบอกผมเป็นแค่คนกลางผมไม่เกี่ยวเลย

แต่ทีนี้คุณตัวลูกจ้างคือเขามั่นใจไง
ว่าเขาเอาเงินสามร้อยฝากนายจ้างโอนตังไปแล้ว
เขาก็เลยเข้าใจว่าเนี่ยสลากที่หนึ่งต้องเป็นของฉันสิ
ใช่แต่นายจ้างบอกว่าผมผิดเองที่ไม่ได้โอนเงินไปให้แม่ค้าเขา

แต่ทีนี้เรื่องของสลากต้องไปเคลียร์กันระหว่างแม่ค้ากับลูกจ้างชาวเมียนมา
ตอนแรกแม่ค้าบอกว่าอ้าวก็ในเมื่อคุณไม่ได้โอนตังมาให้ดิฉัน

ใช่สลากทั้งสามใบที่ถูกรางวัลใบหนึ่งเนี่ยหกล้านมันต้องเป็นของฉัน
เพราะฉันยังไม่ได้ขายและฉันยังไม่ได้รับเงินสามร้อยบาทค่าซื้อไป
แต่ทีนี้นายจ้างก็รับผิดชอบด้วยการไปขอเจรจากับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ให้

อย่าอมไว้คนเดียวไม่ได้อมอะไรขอโทษที

ผมผิดเองที่ผมไม่ได้โอนเงินให้แต่มันเป็นความประสงค์ที่ลูกจ้างชาวเมียนมาเนี่ย
เขาอยากซื้อ๓ใบนี้จริง
ก็อุตส่าห์ไปเจรจากลายเกลี่ยกับแม่ค้าจนแม่ค้าใจอ่อน
และไอ้การแบ่งเงินกันสองล้านห้ากับสามล้านห้าเนี่ย

คือฝั่งคนขายลอตเตอรี่เนี่ยก็เอาไปสองล้านห้า

ฝั่งลูกจ้างเนี่ยก็ได้ไปสามล้านห้าแสนบาท
สรุปว่าผมที่เป็นนายจ้างผมไม่ได้ยักยอกผมไม่ได้อม

แต่ผมทำดีที่สุดได้ก็คือการไปเจรจากับแม่ค้า
และแม่ค้าก็ยอมที่จะแบ่งหกล้านนี้เป็นสองก้อน
คือสองล้านห้าแม่ค้าเอาสามล้านห้าลูกจ้างชาวเมียนมาเอา
นายจ้างเองพยายามจะสื่อสารแล้ว
พยายามอธิบายให้ลูกจ้างฟังแล้วแต่ว่าภาษามันต่างกัน
จนกลายเป็นว่าจะต้องให้มีเจ้าหน้าที่เข้ามา
แล้วสรุปเรื่องนี้เขาทำบันทึกข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
จะไม่มีการแจ้งความจะไม่มีการดำเนินคดีกัน

สุดท้ายลูกจ้างแรงงานชาวเมียนมาสองคน
สามีภรรยาเขาก็ตามที่เขาประสงค์แหละเขาเดินทางกลับประเทศ

เขามีภาพที่บอกว่าเอาเงินไปให้กับผู้ยากไร้
ไปแจกแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเป็นคลิปออกมา
ทำบุญส่วนหนึ่งให้กับเพื่อนแรงงานด้วย

เรื่องค่าแรงก็มีการชี้แจงด้วยนะ

เขาหนีออกไปในคืนวันที่หนึ่งเลยหนึ่งมีนาคม
ซึ่งการหนีออกไปมันส่งผลกระทบไง
เพราะว่างานที่มันค้างอยู่ที่โรงงานหล่อพระมันก็เสียหาย
ครับเอาเป็นว่าคดีนี้สรุปสรุปง่าย

เงินที่แบ่งมาเขาก็ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว
มันเป็นการแบ่งระหว่างแม่ค้าลอตเตอรี่
คุณเป็นแม่ค้าแบ่งกับลูกจ้าง
ตัวผมเป็นคนกลางผมเจรจาให้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับ
ขอโทษทุกฝ่ายด้วยและอยากชี้แจงให้ชาวเน็ตเข้าใจด้วย
ถูกต้องเมื่อวานเขาออกมาชี้แจงพร้อมทนายความเลย

ถ้าเกิดลูกจ้างกลับมาเขาก็ยินดีจะจ่ายค่าแรงให้
ค่ะเป็นข่าวที่ดิฉันใช้พลังงานในการตั้งใจฟังเยอะมากคุณ
เรื่องนี้เรื่องนี้จะสอนให้รู้ว่าอะไรดีคะ

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าฟังข่าวต้องฟังให้จบค่ะ

และสำหรับผู้ซื้อสลากนะเวลาจะซื้อเนี่ย
จัดการให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกรางวัลกัน
ตกลงกันเลยนะจะเป็นของใคร